เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม
คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้
ฉันแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย
ได้ภาคภูมิใจเสมอมา
ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้
แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา
ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา
คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้
เพราะท่านทำเพื่อคนไทย ด้วยธรรมะของพระราชา
หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี
ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้
ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้
มีราชาผู้ทรงธรรม
ทรงเป็นนิยามแห่งความดี
เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ
สดสวยใสกระจ่างสว่างด้วยธรรม
ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา

มีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้
แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา
ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา
คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้

ด้วยธรรมะของพระราชา
หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี
ฉันต้องเหนื่อยเพราะงานหนัก
ไม่เคยพักจวบจนวันนี้
จึงโชคดี
ที่แผ่นดินนี้
มีราชาผู้ทรงธรรม
เพื่อคนไทยด้วยธรรมะของ
พระราชา หวังให้เรา
ชาวประชาอยู่ดีกินดี
ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนัก ไม่เคยพักจวบจนวันนี้
ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชา